ร้องได้ให้ล้าน
คุณป่าในใจของหนูนะทั้งสี่คนล็อตแรกนี่นะ
กี้มีความหวังกับฟางแก้วเขาไว้เยอะ

แล้วตอนนี้ที่เหลือคุณป่าดูสิคะ

เหมือนเป็นชุมชนอะไรสักอย่าง
ตรงกลางเนี่ยก็ยังเบาใจ
หัวกับท้ายเนี่ยคุณป่า
เด็กสตรีคนชะลาและ โอ้โหสัมภเวสี

ตรงนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยน้องเป็นห่วงมาก

ทั้งสี่ท่านนะคะรวมพลคนช้ำที่เหลืออยู่ตรงนี้
ใครจะเป็นลายต่อไปที่จะได้ขึ้นมาแก้

ท่านเหมือนเดิมตอนนี้เรามาคัดสรรกันใหม่นะครับ
ว่าใครจะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านวันนี้นะครับ
เตรียมตัวให้ดีนะครับตอบถูกขึ้นมาเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์ มาเลยครับ มีรักที่ไรให้ใจก็โดนทิ้ง ไม่รักกันจริงซะเลยนะผู้ชายก็พอกัน

เพลงตื๊ดนะครับน้องแก้ม
ตอบถูกครับ
ขอเชิญน้องแก้มละอ่อนน้อย

มาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราเลยค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีเจ้าน้องจื้อเด็กหญิงปติญญาคำมา
จื้อเล่นจื้อน้องแก้ม อายุ แปด ปี
เฮียนอยู่จันทร์ประถมศึกษาปีที่สามเจ้า
บ้านเกิดน้องแก้มอยู่ที่เจียงใหม่เจ้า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
ตอนนั้นที่หนูรู้ว่าตัวเองร้องผิดนะคะหนูเสียใจมากเลยค่ะเพราะว่าหนูมีความหวังว่าหนูอยากเอาเงินมาให้แม่ค่ะจะได้เอ่อเอาจ่ายค่าบ้านค่ะบ้านก็เดี๋ยวก็จะมีคนมายึดไปแล้วค่ะถ้าเขามายึดบ้านหนูไปหนูก็จะไม่มีบ้านอยู่ค่ะ น้องแก้มชื่อจริงชื่อ เด็กหญิงปติญญาคำมาค่ะ ปติญญาคำมานะครับน้องแก้มเรามีท่าอะไรที่
โรงเรียนไปสอนอาเป๊กเขาบ้างไหม มีใช่ไหมสอนเลยสอนเลย เออแลกกัน

ฮึบ เป๊กกี้

ป๋าหนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อ ประทานโทษค่ะ

ตอนนี้เราให้โอกาสน้องแก้มนะฮะ

แก้มาครั้งที่แล้วหนูร้องผิดเพลงอะไรคะจำได้ไหม

ความรักความรักเจ้าขา จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามือมัว มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวก้มจัดดอกบัวคิดกลัวเส
ยเมื่อไร คอยเวลาเขา
มายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆ
น้องแก้ม ร้อง

ร้องไห้ได้แล้ว

คราวนี้นะน้องแก้มห้ามผิดพลาดอีก
โดยเฉพาะในเพลงแรกเพราะว่าแก้มจะต้องร้องเพลงแรกเป็นเพลงเดิม
คือนัดพบหน้าอำเภอและให้ถูกด้วยนะ
ถ้าผิดอย่าผิดแบบพี่ฟางแก้วเขาอีก

ถ้าน้องแก้มไม่มั่นใจนะบอกลุงหนุ่มเขาว่าหนูขอใช้ตัวช่วยค่ะก็ได้

ใช้ค่ะ ใช้ค่ะ ตอบว่า ใช้ ใช่ค่ะ ช่าง
ฉลาดอะไรอย่างนี้ แจ๋วมาก แจ๋วมาก
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายตอนนี้แก้มใช้แล้วนะฮะมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขันมีตั้งแต่โทรหาคนที่รู้จักเพลงเก่งของคุณได้ฟังเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงหรือว่าข้ามเพลงนี้ไปเลย
อยากได้อะไร อยากได้อะไรที่สุด

มาถึงนี่จะเอาตังค์กันแล้ว

คุณป๋า เมื่อกี้กระซิบเขาไม่ได้บอกว่าข้ามเพลงนี้ไปเลยนะ ตอนนี้
เขาบอกขอข้ามสิบเพลงไปเลย
แก้มแก้มคะแผ่นนั้นไม่มีลูกไม่มี

เอาล่ะก็เป็นสิทธิ์ของน้องเขา

แผ่นที่หนึ่งถึงหกแผ่นไหนครับ
เลขหกค่ะ หก

ตัวช่วยนะครับแผ่นแรกนะครับ
ในเพลงที่หนึ่งของน้องแก้มนะครับ

แม่ เหมือนเป็นการตอกย้ำนะฮะ
ตัวช่วยก็คือได้ฟังเพลงต้นฉบับ

ฝากเพลงลอยลงมา ผู้หอบรักมาทองตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ
ที่เธอจ้องตาจนเธอก็แอบเสนอรักไว้ในสายตา ก็ฟังเพลงแล้วจงตา ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ

สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

ความรักความรักเจ้าขาจู่ก็มา

เพียงพบหน้าตาสบตา
ทำไมรังมาเข้าตามืดมัว
มองอะไรเขาดีไปทั่ว
ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัว
กองจากดอกบัวคิดกลัวเสียงเมื่อไร
คอยเวลาเข้ามายิ้มให้
อยากให้เขาเข้ามาใกล้
กระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ
ฝากเพลงลอยลมมาหา
ผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้น
เธอคงจำฉันได้นะเธอ
คนที่เธอจ้องตาจนเกิด
เธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า
อยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ

แล้วเพลงก็มาจบที่ต้นนี้พอดีเลยนะฮะ

ตื่นเต้นแทนน้องเขา

ฮะ
ไม่เอานะที่ผิดที่เดิมคือตรงไหนร้องว่า

ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว
มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัว
กงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้
ไกล ก็ได้

จากนี่มา มา คุณป่าก็ไม่เข้าใจเลย
ขึ้นรถไฟก็ต้องมาตั้งแต่หัวขบวนดิ
มาโบกข้างทางรถไฟที่ไหนจะจอด
แล้วคิดว่าเราร้องผิดตรงนี้อีกแล้ว
ทำไมล่ะทำไมเราจะผิดตรงนี้อีก
มันเป็นความเคยชินอะ ค่ะ วันนี้ไม่รู้ว่าเพลงแรกเนี่ยนะคะจะสามารถแก้ช้ำได้หรือเปล่า เหรอ ครับ
สิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยก็คือว่าแก้มเนี่ยนะคะ

เนื้อเสียงดีนะลูกเนาะ
พัฒนาเป็นลูกคอกายสิทธิ์ต่อไปได้

นะคะ วันนี้หนูพี่ไม่ถามแล้วว่าหนูมั่นใจแค่ไหนนะคะ

ถูก ถูก เออ ก่อนคุณป่าจะเฉลย
แก้มเนี่ยเป็นเด็กตัวเล็กคุณป่า
เป็นเด็กที่เล็กแล้วก็อายุน้อยที่สุด

เพราะฉะนั้นก่อนเฉลยขออนุญาต

เอาละครับมาดูกันนะครับว่าน้องแก้มนะครับสาวน้อยนะครับ
จากดอยสุเทพของเรานี้จะแก้มือแก้ช้ำให้ตัวเองสำเร็จหรือไม่นะฮะ
แล้วมีโอกาสผ่านไป หยิบเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านหรือไม่
ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้ก่อนเป็นเพลงที่เธอเคยร้องผิดและตกรอบไปในคราวที่แล้วนะครับ
นั่นก็คือเพลงนัดพบหน้าอำเภอคราวนี้ จะทำสำเร็จหรือไม่ร้องเพลงเดิมด้วย
มาดูกันนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
น้องแก้มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เอาละครับ มาถึงวินาทีสำคัญ

สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทน้องแก้ม ร้อง
ร้อง